ยังไงดีล่ะคุณผู้ชมคู่นี้เห็นเมาส์กันมาให้แซ่ดลือกัน

ขึ้นหน้าหนึ่งเลยบอกว่าเลิกแล้วชัวร์
แล้วชัวร์เอาอะไรมาชัวร์ฉันอยากรู้เหมือนกันเอาจริง
คุณปูปรายากับคุณโน๊ตไฮโซ
ต้องบอกเลยว่ามีกระแสแหละเมาส์มากลิ่นหึงมาแล้วล่ะ

ใช่แล้วต้องบอกเลยนะคะคุณผู้ชมว่า
คู่นี้เขาคบกันมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่

เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหกระหน่ำโซเชียลมากเลย

ให้กำลังใจให้ผ่านไปได้ด้วยดี

แล้วนี่เราถามเราก็อยากรู้เราก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเราอยากรู้เหมือนกันนี่จริง หรือเปล่า แต่คือ เอาจริงคือ มีกลิ่นมีกลิ่นแรงมากจริงๆว่าคู่นี้ ไม่เหมือนเดิมแล้วล่ะนะคะเขาบอกว่านี่ต้องบอกเลยว่ามีชาวเน็ตค่ะเขาเห็นเขาเห็นเรื่องเห็นราวนะขณะที่สาวปูเนี่ยไปงานวันเกิดคุณพ่อที่ร้านอาหารย่านเพลินจิตแต่แทนที่ว่าวัว่าเขาเลิกกันจริงหรือเปล่าใช่ไหมอันนี้คือยังยังไม่มีใคร ฟันธงได้อะนเกิดเนี่ยในภาพเนี่ยจะแฮป
มีโมเมนต์ดีปรากฏว่าค่ะ
เจ้าตัวถูกคุณแม่ว่ากล่าวด้วยความไม่พอใจ
ก็คือมีประเด็นว่าไม่อยากให้ลูกสาวเลิกรากันกับไฮโซหนุ่ม
ก็เลยทำเอาบรรยากาศการกินข้าววันนั้นมันไม่อร่อยแล้วล่ะ

ค่ะจนสาวร้องไห้เลยนะทนไม่ไหวโดนดุ
ร้องไห้กลางวงข้าวกันเลยทีเดียวนะ
แล้วก็เขาบอกว่าร้องไห้ชนิดที่ว่าเครื่องสำอางหลุดออกมาเลยทีเดียว
คนก็ไปสังเกตรูปเมื่อสักครู่นี้ไงที่เป็นรูปครอบครัว
สังเกตว่าเหมือนกับเครื่องสำอางมันเลอะแบบผ่านการร้องไห้มาหรือเปล่า รูปนี้ ใช่
เขาอาจจะซึ้งกินข้าวกับคุณพ่อหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ

ไม่เหมือนเมื่อก่อนเคยมีภาพสวีทสวีท
ตอนนี้มีแต่ภาพคุณปูออกกำลังกายไปไหนมาไหนคนเดียวทั้งนั้น
ภาพร่วมกันล่าสุดเมื่องานคล้ายวันเกิดของคุณชมพู่นู่น ยี่สิบเก้า มีนาคม
เช่นเดียวกับฝ่ายชายฝ่ายชายนานกว่าอีกค่ะคุณผู้ชม
ธันวาคมปีที่แล้วโอ้โหไม่อัพรูปคู่กันเลย
หรือจะบอกว่าเขาไม่ค่อยเล่นโซเชียลหรือเปล่าฝ่ายชายนะฮะ
แต่ว่าล่าสุดค่ะทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐออนไลน์ของเรา
ไขข้อสงสัยเลยละกันต่อสายตรงถามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นกับคุณปู
ซึ่งเจ้าตัวคุณปูเองบอกว่าไม่พร้อมจริงไม่พร้อมจะพูดเรื่องดังกล่าว
เพียงสั้นแค่บอกว่าตอนนี้อย่าเพิ่งโทรหาปูโดยตรงเลยนะคะ
มีอะไรโทรหาผู้จัดการส่วนตัวปูดีกว่าขอโทษจริงค่ะ
พอพูดแบบนี้แล้วตีความกันได้ไหมล่ะ
ผู้จัดการส่วนตัวของนางเอกสาวก็เช่นเดียวกัน
บอกเลยว่าปูประยาตอนนี้ไม่สะดวกตอบคำถามถึงเรื่องราวดังกล่าว
ก็เลยเป็นการสอกเขาหนักคุณผู้ชม
ว่าถึงคราวรักของนางเอกสาวถึงทางตันแล้วจริงหรือเปล่า
ทั้งนี้ก็ต้องรอแหละพรุ่งนี้สิบแปดพฤษภาคม
คุณปูประยามีออกงานอีเวนต์เชื่อว่าสื่อทุกสำนักจะไปรุมจ่อมาเลยนะคะ
เพื่อจะได้ให้คำตอบจะได้กระจ่างชัดกันสักทีนะครับ
หลายคนก็ให้กำลังใจแหละไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็ต้องรอดูก็ได้อาจจะไม่เลิกก็ได้อาจจะแค่งอนห่างกันหรือเปล่า
หรืออาจจะต้องมีการปรับความเข้าใจนะคะ อยู่ห่างๆแบบห่วงๆกันดีกว่า